โดยเฉพาะร้านอาหารที่มีลักษณะให้ไปนั่งชิวอะค่ะ
มีดนตรีฟังอันนี้คือต้องปิดแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
เขาปิดนะคะแต่ก็ดันมีขโมยไปขโมยของในร้านเขาเป็นเครื่องเสียงกับเซิร์ฟ
อยู่เชิงสะพานข้ามแม่น้ำแม่กรองค่ะ
พบกับนางสาวหัทยาอนงนาตวารีอายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นเจ้าของร้านนะคะ
เจ้าของร้านเขาก็พาทีมข่าวเราไปเดินสำรวจความเสียหายค่ะ
ข้างร้านอยู่ติดกับเชิงสะพานมีร่องรอยของผนังถูกทุบ

อุปกรณ์ชุดเครื่องเสียงไมโครโฟนตู้แอมมิกเซอร์ตู้ลำโพง
จอทีวีเครื่องคิดเงินเซิร์ฟเวอร์บันทึกภาพจากกล้องวงจรปิด
ไม่อยู่ค่ะไปหมดเลย
แล้วมูลค่าเธอบอกเป็นแสนนะคุณนักข่าว
นางสาวหัทยาเจ้าของร้านบอกว่าปลายปีหกสองร่วมหุ้นกับเพื่อน
เปิดร้านแห่งนี้เป็นลักษณะให้นั่งชิวแล้วก็มีดนตรีสดนะคะ
กะว่าจะเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้
เหนือจากงานหลักก็คือเธอเป็นผลิตสื่อโปรดักชั่นนะคะ
แต่ต่อมาโควิดสิบเก้าระบาดก็จำเป็นต้องปิดร้านนะคะ
ระหว่างนี้ก็ผลัดเปลี่ยนกันมาดูแลร้าน
กระทั่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วขณะที่ขับรถผ่านร้าน
สังเกตเห็นว่าไฟส่องสว่างหน้าร้านมันดับ
แรกก็คิดว่าเอ๊ะไฟฟ้าขัดข้องหรือเปล่า
พอเข้ามาดูค่ะร้านถูกงัดค่ะ
ขโมยขโมยไปเยอะเลยชุดเครื่องเสียงอุปกรณ์ทำมาหากิน

ซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญก็คือตัดสายเคเบิ้ลเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดนะคะ
มองว่าคนร้ายไม่น่าจะใช่โจรทั่วไป
เพราะว่าชุดเครื่องเสียงที่ขโมยไปแต่ละชิ้นของดีราคาสูง
ว่าคนร้ายมาไม่ต่ำกว่าสองคนด้วยนะคะ
และต้องใช้รถยนต์มาด้วยเพราะของที่หายไปเนี่ยของหนักทั้งนั้น

ไมค์มิกเซอร์
ลำโพงดอกลำโพง

ก็เป็นก็หลายแสนอยู่ค่ะ

เมื่อวานหุ้นเข้ามาก็คือเข่าซุดกันหมดเลย
แบบว่ามันของทำมาหากินของเรา

แล้วมูลค่ามันก็ไม่ใช่น้อยมันเป็นแสน
แล้วก็คือแค่รู้สึกว่า
เหมือนเดิมเลยคือไม่ควรมาซ้ำเติมกัน

เจ้าของร้านเขาก็ขอไทยรัฐทีวีฝากค่ะ
ฝากไปถึงหัวขโมยและคนที่คิดจะทำผิด
ในสถานการณ์ที่ทุกคนกำลังเดือดร้อนแบบนี้

สำหรับท่านใดที่พบเห็นหรือมีเบาะแสค่ะ

หลายคนก็เครียดหลายคนก็ตกงานเดี๋ยว